นักแสดงรุ่นใหม่เนี่ยนะบอกเลยว่าสมัยนี้
มูรู้เลยว่าปังเหมือนกับนักแสดงรุ่นใหม่สองคนนี้เลยค่ะ
น้องมายกับหนุ่มเฟย์คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะเห็นแบบนี้เนี่ย
เขาก็พึ่งสายมูเตลูเหมือนกันคุณผู้ชมพึ่งเพื่ออะไร
เพื่อให้งานมันปังตอนนี้งานรุมแบบเจ็ดวันรวดไปเลยจ้านี่
มาถึงไทยรัฐก็เอาผลงานหนังใหม่มาฝากกันเลยนะคะโดยน้องมายละพัสลันแล้วก็หนุ่มเฟยเนี่ย
เขาก็เป็นสองนักแสดงที่งานแน่นงานรุมมากคุณผู้ชมค่ะมีผลงานให้ได้ติดตามตลอดทั้งปี
อย่างหนุ่มเฟย์เองเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมทำงานเจ็ดวันรวดนะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบบเจ็ดวันจุกไปเลยแล้วเห็นเป็นคนรุ่นใหม่แบบนี้
มายกับเฟย์บอกเฮ้ยเรื่องมูเตลูเนี่ยเราก็สู้อยู่นะคะ
และเพราะตัวเลขนี่แหละคุณผู้ชมค่ะฟังให้ดีนะ
ทำให้ชีวิตของทั้งสองคนดีขึ้น
ดียังไงลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
เป็นคนเชื่อเรื่องศาสตร์ตัวเลข

ใช่ค่ะอย่างตัวเลขแบบถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในวงการอะไรอย่างนี้เลขที่

ดีขึ้นนะคะอย่างเมื่อก่อนไม้ใช้สองติดกันสี่ตัว

นี่เราก็เลยไปเปลี่ยนเลขตามน้องนายเลย
เพราะน้องมายบอกสองสองสองเนี่ยเราจะร้องไห้
บางทีเราก็เลยต้องเปลี่ยนเอาเลขสี่มาตัด
เพื่อให้มันดูแบบเข้มแข็งแข็งกล้าวขึ้น
โอ้โหสลับเลขคุณพลอยนี่เซียนมากเลยนะ

แต่ทำไมเมื่อวานเราไม่ถูกรางวัลเหมือนใครบางคน
เก้าเก้าออกได้ไงงง

แต่คนเขาก็ถูกกันเยอะเลขนี้นะคะ